ดีนี่สบู่เหลวอับสะออร์แกนิกอ่อนโยนปราศจากสารเคมีอันตราย
สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่สด ให้เยอะนะฮะอยู่แค่นี้ฮะสองคนวันนี้ทุกคนติดภารกิจกันหมดเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง ใหม่
พิธีกรอีกคนหนึ่งคงจะมา นะฮะมาแล้วค่ะ มาแล้ว ครับผม ไม่ฮะ
แล้วครับผม นี่นะฮะยินดีต้อนกลับนะครับผม มาเอาสดใหม่ให้เยอะใหม่ไหม
ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดี ครับผมสวัสดีน้องแพทด้วย ชีวิตหล่อนนี่
วิ่งจริงเนาะ วิ่งสู้ฟัดจริงๆเนาะ หนู ใช่ เอ้า เอา
คุณแม่ก็ต้องพูดให้ถูกว่า วันเนี้ย น้องมาช่วยนะ อะ นี่น้องวัน
ดิวกันเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วแล้วนี่น้องวิ่งมาให้นะ
ขอบคุณ หนูหนูหนูวันวันหนึ่งนี่หล่อนตื่นกี่ คุณแม่
โมงนอนกี่โมงเนี่ย วันหนึ่งใช่ไหมคะ แม่ ถ้าสมมติหน้าอกมึงจะ
กี่โมงตีห้า อืม เพราะว่ามี ตีห้าห้าสิบ อ๋อนั่นเวลาตื่น
รายการเช้าด้วย เพราะแพทย์มีรายการเช้า เสร็จแล้วแล้วก็คุณผู้ชมก็จะได้เจอแพทตอนสิบโมง อ่าใช่
รายการสด แอนเดนอ๋อรายการสดที่ช่องสามก่อนตอนนี้ครับ
เช้าก็คือหนึ่ง นี่หนึ่ง แล้วก็วิ่งงานในแก๊ปนั้นหนึ่ง
แล้วเมื่อสองชั่วโมงก่อนหน้านี้มีการโทรไป
บอกมาทำงานหน่อย ได้ค่ะ ก็คือวิ่งมาแล้ว
ขอบคุณน้องที่วันนี้มาช่วย จริง ไม่เป็นไรยินดีค่ะนะ
แล้วด้วยช่วงเวลาแบบนี้ โอ้โหรถติดได้ดู
บอกเลยไม่ต้องห่วง หนึ่งชั่วโมงกับการมาถึง ยายแพทย์ถึงเวลาหัวถึงหมอนหล่อนหลับเลยไหม
โอ้โหป๊อกเลยเหมือนใครเอาไม้หน้าสามฟาดหน้าเลยค่ะ ไม่หลับได้ไงน้องตื่นนะตีห้า
ลูกด้วยนอนเร็วเพราะลูกด้วย

ต้องไปแล้วต้อง ไปเลย ไปเลย

ท่านผู้ชมขออีกสักนิดนึงตอนนี้สถานการณ์โควิดเนี่ย
ถ้าสมมุติเราดูเนี่ยกลับมาเนี่ยยอดตอนแรกยอดสบายใจอยู่สามวัน

กลับขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วก็คลัสเตอร์ที่แบบบางแคร์เนี่ย

บางคนก็บอกว่าตัวโควิดเนี่ยมันยังอยู่ในท่อน้ำด้วยซ้ำไป
เราคิดกันเป็นขนาดนั้นแต่ขนาดเดียวกันวันนี้
ผู้ช่วยโคศกนะฮะศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด
ของโรคติดเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้าเนี่ย
เขารายงานสถานการณ์ในประเทศไทยอย่างนี้ว่า
วันนี้ตัวเลขนะแพทย์เจ็ดสิบสามคนเพราะฉะนั้นคุณดูเจ็ดสิบสามคนยังไง
มันติดเชื้อภายในประเทศเนี่ยหกสิบหกคน
แต่ขนาดเดียวกันเรารวมภาพรวมของเรายังไม่ถึง สามหมื่น สองหมื่นเจ็ด
เจ็ดสิบหกคนอีกนิดนึงจะสามหมื่นแล้วเรารักษาหายนะ
อันนี้คือความเก่งของหมอไทยกับบุคลากรทางแพทย์ของไทยเนี่ย
เรารักษาหายไป สองหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบสาม คน เราเหลืออยู่พันกว่าคน
แต่ในขณะเดียวกันเรามียอดผู้เสียชีวิตเพิ่ม
เพราะฉะนั้นวันนี้คนไทยเราเสียชีวิตจากโควิดเนี่ยนะครับเก้าสิบเอ็ดคน
คนแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกร้อยละเก้าสิบกว่าแพทย์เอ้ย
พี่เช้าคือส่วนใหญ่จะมีโรคประจำตัว ผู้สูงอายุนี่นะ ผู้สูงอายุ
แต่ปรากฏว่าผู้ป่วยที่เสียชีวิตครั้งนี้เป็นอายุหกสิบปี
เป็นพนักงานบริษัทคือคุณสังเกตส่วนใหญ่เลย
คนที่เป็นโควิดแล้วเสียชีวิตเนี่ยจะมีโรคเบาหวานอ่าใช่
ความดันโลหิตสูงแล้วก็ที่สำคัญคุณดูนะครับคน
คนนี้เนี่ยเขาเป็นเบาหวานด้วยความดันโลหิตสูงด้วย
แล้วก็เป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวโควิดตรงนี้มันเป็นตัวทำลายภูมิอยู่แล้ว
มันไปทำลายภูมิอยู่แล้วก็เลยจะแบบว่าไปเร็วหน่อย
แพร่กระจายได้เร็วขึ้น ถูกซึ่งเขาเนี่ยอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ
มีนาคมเขาไปมีการตรวจเชิงลุกปรากฏไปตรวจเชิงลุกปุ๊บเจอ
เจอสิบห้าช่วงเย็นเนี่ยเขามีอาการหายใจเริ่มเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยนะครับก็เลยไปพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
หมอบอกว่าผู้ป่วยปอดอักเสบรุนแรงแล้วก็พบผลเชื้อติดโควิดสิบเก้า
เมื่อติดโควิดสิบเก้าปุ๊บหมอแยกห้องนะครับจนสิบแปดมีนาคมก็คือได้เสียชีวิตลงนะฮะ
ก็อย่างที่บอกกันนี่คือสถานการณ์ล่าสุดขนาดเดียวกันวันนี้เราไปดูซิว่า
ผู้ป่วยโควิดเนี่ยมากที่สุดเนี่ยนะครับกรุงเทพมหานครเนี่ยยี่สิบเอ็ดคน
ปฐุมธานีเนี่ยหกคนเพชรบุรีหนึ่งคนนะครับนครปฐมหนึ่งคน
นนทบุรีหนึ่งคนนะฮะสมุทรปราการหนึ่งคนชนบุรีหนึ่งคนราชบุรีหนึ่งคน นะครับ
แล้วก็ตอนนี้อย่างที่บอกว่าหกสิบหกรายเนี่ยได้กระจายไปเก้าจังหวัด
อย่างที่บอกกันเนี่ยนะซึ่งจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย
เป็นพื้นที่ที่พบโควิดมากที่สุดที่เราบอกว่าสามสิบสามคน นะครับ
ขณะเดียวกันวันนี้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เขาเปิดเผยถึงการให้บริการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า
คำถามคือเราจะฉีดไหม
อ่าทำไม อะ ก็ก็คือ

กล้าฉีดไหมอาจจะถามหล่อนมีลูกกล้าฉีดไหม

ไม่ไม่คืออันนี้ก็พูดตรงก็คือเราก็คิดว่าเราก็ มันมีลูกไง
มีลูกแล้วน้องมีผู้ป่วยติดเตียง

แพทย์ก็ต้องดูแลทั้งลูกผู้ป่วยติดเตียงคุณแม่ด้วย
ใช่คือแพทย์ก็ไม่รู้ว่าร่างกายเรา

ไม่แปลก ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เป็นอย่าง แต่ถ้าเป็นแบบนี้ โอเคกว่า
อย่างฉันไม่มีไม่มีลูกไม่มีผัว
ก็มีแต่เด็กเท่านั้นแหละก็น่าจะ

เขาบอกมีคนที่ต้องเขายังไม่ค่อยกล้าฉีดกัน
มีภาระไง พี่เช้าอะพี่เช้ากล้าฉีดป่ะ

เพราะว่าเพราะพี่เช้าก็ไม่ได้มีภาระอะไร
ก็คือเกิดถ้าเกิดมันเกิดมีเอฟเฟคอะไรก็โอเค

เขาหน่อยตอนที่ไปต่อไปต่อคิวฉีดอะ

คนไม่กล้าฉีดวัคซีนโควิด
ถามเนี้ยมันกำลังจะเกิดขึ้น ไม่รู้ไม่รู้เลย

บางคนฉีดมีแพ้มี
อะไรอย่างเงี้ย แล้วบางคนเนี่ยอะ ปวด

รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยอายุก็

อนุทินรองนายกก็ต้องฉีดยี่ห้อหนึ่ง
เห็นไหมเพราะฉันก็แบ่งกันสัดส่วนชัดเจน
ไปทำมาวันนี้ข่าวใหม่มาอีกแล้วว่า
วัคซีนที่ดีที่สุดต้องมาจากอินเดียว่ะ

เราผลิตที่เกาหลีนะ อ๋อเหรอเอาไม่ได้มาจากยุโรป
สึกว่าจะมาจากถ้าจำข้อมูลไม่ผิดเนี่ยมันน่าจะมาจากเกาหลี แต่แบบว่าวันนี้เขาบอกว่า ครับนะฮะ
กลายเป็นแบบว่าคนพม่าเขาเริ่มฉีดของอินเดียแล้วมันเอฟเฟคคือพม่าคุมโซนคนไทยกับพม่าของใกล้เคียงกันเลย ครับ

ก็เลยเชื่อมั่นว่าอินเดียต้องแบบ ก็เดี๋ยวต้องดู
เพราะว่าของอินเดียเนี่ยมันพัฒนา มันพัฒนาสายพันธุ์เร็วกว่าเรานะ
เพราะว่าตอนโควิดพัฒนาสายพันธุมาพัฒนาสายพันธุ์เป็นรุนแรง
ที่พม่าเข้ามาที่โควิดเข้าพม่าเพราะว่ามันล้นเข้ามา
อินเดียล้นเข้าสู่พม่ามันแรงแล้วนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยคิดมาวันนี้คุณอนุชาบูรพชัยศรีนะครับ

เขาเปิดเผยถึงการให้บริการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าว่า
ตอนนี้ความคืบหน้าตามแผนเนี่ยก็ต้องมีการกระจายวัคซีน
โดยจะจัดส่งวัคซีนให้แก่จังหวัดเป้าหมาย
เบื้องต้นเนี่ยสิบสามจังหวัดก่อนนะครับ
ให้กับจังหวัดแรกก่อนที่เป็นจุดเริ่มต้นคือ

แล้วก็สมุทรสาครเพิ่มเติมรวมถึงจะได้ติดตามสถานการณ์โควิดทั่วประเทศเนี่ยนะครับ

เพราะฉะนั้นจะต้องดูว่าจังหวัดไหนมันเป็นพื้นที่สีอะไรอะไรยังไง
ก็จะมีการปรับแผนการกระจายฉีดวัคซีน
สอดคล้องกับความจำเป็นในพื้นที่

ก็คือถ้าสมมุติเราเราฉีด๓๑๕ล้านคนเนี่ย

ครึ่งประเทศแล้วครึ่งประเทศแล้วประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์ของกลุ่มเป้าหมาย
สำหรับจำนวนผู้ที่ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม อ่า ฮะ
คือถึงเมื่อวานนี้นะครับประเทศไทยของเราเนี่ยฉีดวัคซีนไปแล้ว เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยสิบเจ็ด คน
ขนาดนี้วัคซีนโควิดสิบเก้าเนี่ยมีมาถึงประเทศไทยทั้งหมด สามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย โดส
โดยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเนี่ยเขาก็จะพิจารณาเป็นผู้ที่เหมาะสมในการได้รับวัคซีน
ซึ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวตามคลินิกตามโรงพยาบาลอย่างพวกเราเนี่ยคงไม่ต้องไปอะไรอย่างนี้
สมมุติใครพอมีเงินก็ไปฉีดตามคลินิกตามโรงพยาบาลที่เขาจะมีการนำเข้ามา แล้วก็ เอกชน
วันนี้หลายคนที่เป็นห่วงหรืออยู่ในกลุ่มเสี่ยงอย่างเช่นคุณอยู่สมุทรสาคร
คุณอยู่ใกล้ตลาดปลาคุณอยู่ใกล้กับที่มีแรงงานต่างด้าวเยอะ
เขาบอกไอ้ขั้นตอนของการเข้าฉีดเนี่ยคือหนึ่ง ก่อนที่คุณจะไปฉีดวัคซีนเนี่ย
คุณจะต้องวัดไข้ก่อนค่ะวัดไข้ปุ๊บคุณจะลงทะเบียนประวัติตรวจร่างกายชั่งน้ำหนัก
วัดความดันอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับแล้วต้องที่สำคัญคือต้องวัดความดันโลหิตอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนที่จะฉีดแล้วก็ประเมินความเสี่ยงฮะประเมินความเสี่ยงว่าเฮ้ยเมื่อฉีดวัคซีนไปแล้ว
มันจะมีเอฟเคอะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็ลงนามยินยอมในการรับวัคซีนต่อเจ้าหน้าที่เนี่ย
แล้วที่สำคัญเนี่ยต้องพักหลังจากฉีดเนี่ยสามสิบนาทีสามสิบนาทีหลังการฉีด
เพื่อสังเกตว่าเฮ้ย มันเป็นยังไงมันมีเอฟเฟคหรือเปล่าเขาบอกว่าถ้าเอฟเฟคจะออกเนี่ย
มันก็จะออกประมาณสักหลังตรงนั้นสักครึ่งชั่วโมง ซัมติง ครึ่งชั่วโมงดูเอฟเฟกต์
หลังจากนั้นปุ๊บคุณจะต้องฉีดสองครั้งเราอย่าลืมว่าสองครั้งสองเข็ม
แล้วก็เว้นเข้าไปนะฮะแล้วก็มาฉีดเข็มที่สองต่อไป
อันนี้คือขั้นตอนในการฉีดวัคซีนของโควิดสิบเก้านะฮะซึ่งหลายคนก็ติดตามกันอยู่เนาะ
ล่าสุดมีคลัสเตอร์นะครับผมใหม่ที่บางขุนเทียนนะฮะเป็นโรงงานนะครับผมนะฮะ
แล้วก็มีผู้ติดเชื้อเนี่ยประมาณยี่สิบสองแต่ล่าสุดเนี่ยไปที่สามสิบห้าแล้วนะครับ
แล้วก็ยังมีคนที่เฝ้าระวังอยู่ประมาณสองร้อยกว่าคนเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ตอนนี้เนี่ย
ทางรัฐก็จะควบคุมอย่างต่อเนื่องแล้วก็เข้มข้นเลยทีเดียวใหม่ล่าสุดเลยนะครับมาจากที่นะฮะโรงงานแถวบางขุนเทียน
ส่วนใหญ่ก็คือเราจะเจอตลาดที่มีแรงงาน โรงงานก็คือตามที่มีแรงงาน ใช่
ถูกต้อง นะฮะ นะครับอะมาเรื่องราวของฝนฟ้ากันบ้างครับคุณผู้ชมครับ เนาะ ค่ะ
กาญจนบุรีเราอยากจะเห็นคนกาญจนบุรีหน่อยก็ว่า
จังหวัดที่ตอนนี้อากาศร้อนติดอันดับเนี่ยตาก
แต่ละจังหวัดตอนนี้อย่างกาญจนบุรีเขาบอกก็ร้อนเหมือนกัน
ออกประกาศให้ประชาชนนะครับผมให้เฝ้าระวังนะครับพายุฤดูร้อนครับคุณผู้ชม
ที่จะส่งผลกระทบต่อทุกภาคของประเทศไทยนะครับ
บางพื้นที่เนี่ยเตรียมเจอฝนฟ้าขนองลมกันโชคแรงนะครับ

โดยจะมีผลกระทบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ
แล้วก็ภาคตะวันออกภาคเหนือภาคใต้ตอนบนภาคกลาง
รวมทั้งกรุงเทพและก็ปริมณฑลก็คือทั่วประเทศนั่นเอง
ส่วนจังหวัดที่จะรับผลกระทบมีด้วยกันทั้งหมด สี่สิบสอง จังหวัด

ซึ่งพายุฤดูร้อนในช่วงนี้จะเกิดขึ้น
เพราะว่าความกดอากาศสูงเนี่ยหรือว่ามวลอากาศเย็นเนี่ยกำลังแรง
จากประเทศจีนเนี่ยแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้ครับ
ในตอนที่ประเทศไทยตอนบนเนี่ยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดเนี่ย
จึงขอเตือนประชาชนให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง
แล้วก็สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงนะครับ
นอกจากนี้เนี่ยยังเตือนให้เกษตรกรเนี่ยระวังความเสียหายต่อผลผลิตอีกด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าพายุฤดูร้อนเนี่ยได้พัดถล่มนะครับอย่างรุนแรง
ในพื้นที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมาครับ
ทำให้มีเสาไฟล้มจำนวนแปดต้นที่บริเวณถนนสายพิมายชุมพวง
เขตรอยต่อของอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชศรีมานั่นเองฮะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยการไฟฟ้าก็ต้องงดจ่ายกระแสไฟฟ้าชั่วคราวนะครับ

เนื่องจากเสาไฟฟ้าเนี่ยล้มเอ็นเข้ามาใกล้ช่องจราจรเสี่ยงเกิดอันตรายนั่นเองครับ
ส่วนในพื้นที่ตำบลท่าลาศอำเภอชุมพวง
กู้ชีพนะครับโรงพยาบาลชุมพวงเนี่ยได้กู้ภัยสว่างเมตตาธรรมสถานนะครับ
จุดอำเภอชุมพวงเนี่ยได้รับแจ้งเหตุอุบัติเหตุเนี่ยต้นไม้ล้มทับรถจักรยานยนต์ครับ
มีผู้บาดเจ็บอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะฮะ
มีผู้บาดเจ็บหมดสติไม่รู้ตัวที่บริเวณถนนในหมู่บ้านโคกตองนะครับ
เมื่อไปถึงเนี่ยก็พบผู้บาดเจ็บชื่อนายสังวานนะครับ
อายุสามสิบแปดปีสภาพมีบาดแผลที่ใบหน้าเจ้าหน้าที่ก็เร่งการช่วยเหลือ
แต่ผู้บาดเจ็บเนี่ยทนพิษบาดแผลไม่ไหวแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานั่นเอง
จากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จึงนำร่างผู้เสียชีวิตเนี่ย
ส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลชุมพวงนะครับ
พร้อมกับตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็สอบปากคำพยาน
ประกอบสำนวนดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนั่นเอง
ก็ได้ประกาศมาอยู่เป็นทางการแล้ว
นะครับอย่างที่บอกคุณเช้าบอกขอสรุปอย่างนี้โดยรวมว่า

ภาคที่ได้รับผลกระทบโดยตรงคือภาคอีสาน

อย่าหาว่าอย่างนู้นอย่างนี้นะแต่อันอื่นอาจจะมีลมกระโชกอะไรต้อง
ต้องเตรียมตัวกันเอาเองแล้วกันเพราะมันร้อนนะฮะ ภาคตะวันออกอันนี้คุณได้รับฝนแน่นอน
ในขณะเดียวกรุงเทพปริมณฑลก็ต้องเตรียมรอรับเอาไว้นะฮะว่า
ฉะนั้นวันนี้ตั้งแต่วันนี้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วป้ายโฆษณาทั้งหลายบิลบอร์ดอย่าไปอยู่ใกล้ๆ
ต้นไม้ใหญ่มาพร้อมจะโค้น นะครับ ใต้ต้นไม้ด้วย
แล้วก็สิ่งที่ปลูกสร้างเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ปลูกสร้างอะไรก็ไม่ค่อยแข็งแรง
เพราะว่าก็ระวังความเสียหายแล้วก็เกษตรกรทั้งหลายช่วงนี้ก็ต้องระวังนะฮะ
ก่อนจะออกออกไร่ออกสวน ถูกต้องถูกต้อง

แต่ถ้าเจอคนไร้ค่าให้มาหาพี่นะครับ เฮ้ย

จะจัดไปช่วงหน้าฝนช่วงหน้าร้อนพายุฝน

พี เอ็ม วันนี้ชัดเจนมากถ้าสมมุติ เหมือนพอฝนมันหยุดเนี่ย
ลมมันก็หยุด นั่นแหละ ใช่
น้องที่เราเห็นไปขมุกขมัวกันตั้งแต่บ่ายเนี่ย

วันนี้ออกมาจากบ้านปุ๊บดีแต่อยู่ในตึกนึกออกปะ

สงสัยอากาศฟ้าหลังฝนใหม่มันสดชื่นเหลือเกิน

มันสดชื่น เนี่ยตลอดทางฉันยังไม่วัน

พี่มดบอกว่าโอ้โหมองไม่เห็นอะไรเลยขมุกขมัว

ก็คือติดเป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วว่าจ้า

ก็คือล่าสุดค่ะผู้สื่อข่าวเขาบอกอย่างนี้ว่า
สถานการณ์ฝุ่นนะคะของจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้เนี่ย
มันมาหลายอย่างด้วยอากาศร้อนเนี่ย
มันมาจากฝุ่นควันไฟป่าด้วยไง

อยากให้ดูภาพจังเลยว่ามันเป็นอย่างนี้เลย

นี่ขนาดเราแบบใกล้เรายังเห็นไม่ค่อยจะชัดเลย

เขาบอกว่าผลการตรวจวัด
คุณภาพอากาศจากสถานีของกรมควบคุมมลพิษ
ใน ตำบลสุเทพเนี่ย
ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ
ในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเขาบอกมีเป็นร้อยจุดเลย

ถูกต้องแต่มันก็มีไฟป่าที่มันเกิดจากความร้อนด้วย
ซึ่งจุดที่พบมากที่สุดคืออำเภอแม่แตงค่ะ
มีทั้งหมด สามสิบ จุด และลุกลามจากจุดเดิม

พัดไปติดจุดใหม่อีกสิบหกจุดนะคะ
ลองลงมาคืออำเภอเชียงดาว ยี่สิบสี่ จุด
และเพิ่มเติมจากจุดเดิมอีกแปดจุดค่ะ
และอำเภอพร้าวค่ะทั้งหมดเลยคือ ยี่สิบสาม จุดนะคะ
ทั้งหมดเกิดขึ้นบนภูเขาสูงชัน

ทั้งหมดเนี่ยนะคะคือที่เกิดขึ้นเนี่ย
ก็ได้มีการระดมนะคะอากาศยานถึงห้าลำ
ขึ้นไปเพื่อที่จะดับไฟอย่างต่อเนื่อง

ร้อนแห้งแล้งแล้วก็ ทำให้ไฟป่าเนี่ย อืม

เรื่องของการดับไฟภาคพื้นดินเนี่ยยากมาก
พอตกเย็นปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็ต้องออกแล้ว

ทัศนียภาพถูกต้องพอลมแรงปุ๊บก็ต้องหยุด
ทีนี้พอเหมือนเหมือนอะดับเหมือนจะดับอยู่แล้ว
มีลมเข้ามาปุ๊บ หยุดเจ้าหน้าที่ออก
มันก็เลยไม่สงบสักทีถูกต้องค่ะ
มันก็เลยมีความรุนแรงมากขึ้นเนี่ยนะคะ

ศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก
ได้ส่งเฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ขึ้นไปสองลำขึ้นไปสองลำเพื่อที่จะเอาน้ำเนี่ย
ดับไฟในเขตอุทยานศรีลานนานะคะ
เขาบอกว่าตรงนั้นก็สัตว์โป่งสัตว์ป่า เยอะ เยอะ
ก็เลยอยากจะดับไฟตรงนั้นก่อนแต่ตอนนี้เชียงใหม่คือหนักมาก
หนักมาก ถูกต้อง ใช่แล้วเป็นมาเป็นอาทิตย์แล้วนะ
ครับผมเพราะตอนนั้นก็มาจากลำปางที่เผาป่า
แล้วตอนนี้ก็เกิดขึ้นโดยธรรมชาติก็มีด้วยนะครับผม

ส่งเจ้าหน้าที่ลงไปหกสิบห้านายลงพื้นที่นะคะ
ช่วยกันดับไฟป่าเพื่อควบคุมให้ไฟอยู่ในวงที่จำกัด
อ่า นะครับผมดับไฟต้องใช้น้ำเปล่านะฮะ อืม อะ
แต่ถ้าดับถ่านไฟเก่าใช้น้ำอะไรดีครับ อีบ้า
ท่านผู้ชมฮะคนละครึ่งคุณใช้หมดหรือยัง ครับผม
คนที่ดูรายการของเราอยู่ใครที่ได้โครงการหรือได้สิทธิ์คนละครึ่ง
ขอย้ำอีกทีนึงนะฮะว่าวงเงินของคุณต้องใช้ให้หมดภายในสิ้นเดือนมีนาคมนะครับ
ต้องใช้ให้หมดภายในสิ้นเดือนมีนาคม
วันนี้ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเขาเผยเลยว่าไอ้โครงการคนละครึ่งเนี่ย
ต้องยอมรับเรายังอยากได้เลยใช่ไหมถ้าถ้าสมมุติแบบเอาจริงคือมันดีอะเรา
ซื้อน้ำซื้ออะไรไม่ได้คนละครึ่งหมด ถูกแม้กระทั่งโรงโรงแรม คนละครึ่ง คนละครึ่งหมด คนละครึ่ง
กินข้าวแบบว่าห้าสิบบาทหรือยี่สิบห้าบาทอะไรอย่างเงี้ยเออมันเจ๋งอะ นะฮะ
ซึ่งมีคนที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเนี่ย หนึ่งจุดห้า ล้านร้านค้าเลยนะครับ
โดยผู้ใช้สิทธิ์ทั้งหมด สิบสี่ล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นสามพันห้าร้อยสอง คนเนี่ย
โดยเป็นการค่าใช้จ่าย สามพัน บาทขึ้นไปเนี่ยนะฮะสิบสองล้านคนเนี่ย
แล้วก็ใช้จ่ายครบสามพันห้าร้อยบาทเนี่ยอยู่ที่เพียงเท่าไหร่รู้ไหมหกล้านกว่าคนเอง
แต่ว่าคนเอาไปใช้ไม่ครบ
จริงยอดการใช้สะสมเนี่ยเหลืออยู่ เก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบ ล้านบาทเนี่ย
แบ่งเป็นเงินที่ประชาชนจ่ายเนี่ยห้าหมื่นกว่าล้านนะฮะ
แล้วก็ภาครัฐบาลจ่ายอีก สี่หมื่นแปดพัน ล้านเนี่ย
โดยจังหวัดที่มีการใช้จ่ายสะสมมากที่สุดห้าอันดับคือ
อันดับที่แปลกคนที่ใช้โครงการคนละครึ่งเยอะ
อันดับห้าอันดับแรกคือหนึ่งกรุงเทพมหานครฮะ

อันดับสองคือชนบุรี
อันดับสามคือสมุทรปราการ

และอันดับห้าคือเชียงใหม่

สำหรับตอนนี้เนื่องจากมันเหลือกันเยอะ
คุณยังใช้กันไม่หมดขอประกาศเลยนะครับ

จะสิ้นสุดในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้

มีนาคมนี้คนที่ได้สิทธิ์ไปแล้วยังไม่ได้ใช้เนี่ย
ซึ่งเขาบอกยังเหลืออีกตั้งหลายหมื่นล้านบาทเนี่ย
ขอเชิญให้ประชาชนที่ยังมีวงเงินเหลืออยู่เนี่ย

ให้ครบสามพันห้าร้อยบาท
บาทเนี่ยหากพ้นกำหนดดังกล่าวไปปุ๊บ
เงินของคุณที่เครดิตของคุณจะไม่มีค่าแล้วนะฮะ
วันนี้วันที่ยี่สิบสอง มีเวลาใช้อีกกี่วันจ๊ะ ถูก อ่า
วันเก้าวันเก้าวันนะฮะซึ่งเขาบอกว่าหลังจากนั้น

ไม่สามารถใช้สิทธิ์วงเงินที่เหลือได้
ซึ่งนอกจากจะเป็นการรักษาสิทธิ์ของท่านแล้วเนี่ย

ให้กลับมามีการใช้จ่ายภายในประเทศ
จริงก็มีตั้งแต่มีคนละครึ่งรู้สึกคึกคัก

เหมือนคนกล้าใช้จ่ายเยอะขึ้น

สำหรับโครงการคนละครึ่งเนี่ยหมดแล้วจริง
เพราะฉะนั้นก็ รีบใช้กันเก้าวัน
อีกเก้าวันใช่ไหม เก้าวันค่ะถ้าสิ้นเดือนนี้ก็
กินข้าวผัดกระพงกะเพรากินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวมันก็ใช้ได้หมดอะ
คือจริงมันมีวงเงินในการใช้ด้วยไง
เพราะฉะนั้นเก้าวันนี้มันต้องใช้ทุกวันนะ
ก็คือเราเราร้อยห้าสิบ เขาร้อยห้าสิบไงคนละครึ่ง ครับผม
ถูกนะครับผมเพราะฉะนั้นรีบใช้สิทธิ์กันนะฮะ
บางทีผัดกันเลี้ยงไง
คือคนละครึ่งที่คนได้รับสิทธิ์ไปแล้วแต่ในขณะเดียวกันคนที่เคยส่งประกันสังคมกันมาตลอดเวลาม มสามสิบสามเรา สามสาม
รักกันเดี๋ยวจะเปิดกลุ่มนี้ว่าคือตอนนี้สงการเนี่ยคนอยากจะได้เงินกันแล้ว
ถูกต้องไหมมสามสามถ้าสมมุติคุณส่งประกันสังคมมา
อย่างพวกเรานี่ส่งกันมาไปหลายสิบปี หลายสิบปีที่ส่งมาถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยสี่กลุ่มที่ยื่นทบทวนสิทธิ์มสามสิบสามเรารักกันเป็นยังไง
เดี๋ยวกลับมากันฮะ ช่วงหน้าสักครู่เดียวครับค่ะ
ท็อปคันทรี่หัวม้าหอม
ท็อปคันทรีหัวม้า หัวม้า ดีจังเลยอยากดู เออโอ้ยเราจะซิกแพคเขาใกล้ๆเลยค่ะ
ชัดเจน หัวม้าหอม มีแฟนไหม

จะมีไหมผัวใหม่อะ ล่าสุดเขามีแฟนเด็กด้วยดิยังไม่เลิกนะ รู้เยอะ นะแฟนเด็กเนาะ โอเค happy happy happy ไม่ ก็ให้
ไปเรื่อย มันต้องมีแฟนเด็กเราจะสดชื่นเธอ ฉันจะหาแฟนเด็กเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว สดชื่น ๆ จริงเหรอ
เอาจริงว่ามด แต่เขา อืมจะต้องหาแฟนแล้ว
ปีนี้นะ สารพัดหมอช้าง แกอยู่กับฉัน หมอช้าง
มาเป็นสิบสิบปีแกเคยเห็นฉันมีผัวไหมล่ะ ก็เราอะ ก็เราอะ ก็เราไม่
ยอมมีเอง เอาไปนี่สักหน่อยฮะหลายคนบอกสงการ
ปีนี้เราไม่สาดน้ำแต่ขนาดเดียวกันคนก็ยังอยากจะกลับบ้านกลับช่อง ถูกต้อง
ทุกคนเพราะเมื่อปีที่แล้วหลายคนไม่ได้กลับบ้านกลับช่องกันเลย
แล้วประกอบกับเศรษฐกิจใหม่ดี
อันนี้วันนี้แหละได้สามพันห้าพันอย่างน้อยก็ได้ค่ารถกลับไปหาพ่อหาแม่
วันนี้เขาบอกว่าคนที่เคยส่งประกันสังคมมาเรื่อย
คุณมีโอกาสสำหรับยื่นทบทวนสิทธิ์มสามสิบสามเรารักกัน สี่พัน ใช่ครับ
ต้องแล้วครับผมวันนี้ฮะโครงการมสามสิบสามเรารักกันนะครับ
เปิดให้ผู้ประกันตนนะฮะตามมาตรา สามสิบสาม นะครับในระบบประกันสังคมเนี่ย
ลงทะเบียนรับสิทธิ์นะฮะจำนวน สี่พัน บาทครับ
โดยจะเริ่มจ่ายงวดแรกเนี่ยวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมก็คือวันนี้นั่นเองนะครับ วัน นี้
ผู้ประกันตนเนี่ยสามารถตรวจสอบสิทธิ์นะครับผมนะฮะแล้วก็ยืนยันเนี่ยตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค์นะ
ได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับ
สำหรับประชาชนที่ต้องการได้รับเงินเยียวยาเป็นกลุ่มแรกเนี่ย
จะต้องกดยืนยันตัวตนนะครับผ่านแอปพลิเคชันเป่าตังค์นะครับ
ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ
ก็จะได้เงินงวดแรกเนี่ยจำนวน หนึ่งพัน บาทก่อน
และงวดถัดไปทุกวันจันทร์นะครับสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทฮะ
เป็นระยะเวลาทั้งหมดสี่สัปดาห์ก็จะครบสี่พันบาทนั่นเอง
อย่างไรก็ตามครับผู้ที่ไม่ผ่านการคัดกรองนะสิทธิ์นะครับ
สามารถยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้เช่นกันนะครับโดย
โดยเข้าไปที่เว็บไซต์จะเพิ่มปุ่มทบทวนสิทธิ์ให้
เช่นเดียวกับมาตรการนะครับผมนะมาตราเราชนะเนี่ย
โดยขั้นตอนการยื่นทบทวนสิทธิ์มีดังนี้
กดไปที่เมนูทบทวนสิทธิ์นะครับก็คือปุ่มสีเหลืองนะครับคุณผู้ชม
แล้วก็สามครับกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะครับ
ชื่อภาษาไทยนามสกุลภาษาไทยวันเดือนปีเกิดตามฐานข้อมูลบัตรประชาชน
แล้วก็สี่ครับกดขอทบทวนสิทธิ์ฮะ
อันดับสุดท้ายอันดับที่ห้าก็คือรอตรวจสอบสิทธิ์ว่าผ่านการทบทวนหรือไม่
เว็บไซต์ในวันที่ ห้า เมษายนนี้นะครับ
สำหรับ สี่ กลุ่มผู้ยื่นทบทวนสิทธิ์ได้แก่
กลุ่มที่หนึ่งครับผู้ประกันตนที่ไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ
วันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาถึงเจ็ดมีนาคม
กลุ่มที่สองครับผู้ลงทะเบียนทางเว็บไซต์นะครับ
แต่ถูกปฏิเสธไม่เป็นผู้ประกันตนมสามสิบสามนะครับ
กลุ่มที่สามครับผู้มีคุณสมบัติไม่เข้าเงื่อนไขโครงการนั่นเองฮะ
แล้วก็กลุ่มที่สี่ครับผู้ประกันตนที่ลงทะเบียน
แต่ข้อมูลไม่ตรงกับทะเบียนของกรมการปกครอง
ก็ลองไปเช็คทบทวนสิทธิ์ดูนะครับ

ก็คือทีละพัน อาทิตย์ละพัน ทีละพัน

บางคนก็หรือบางคนแพทย์มองว่าอย่างนี้นะ
ได้เป็นทุนตั้งต้นใหม่ด้วยนะ

สี่พันบาทบางทีตั้งร้าน ตั้งตั้งได้แล้วมี อ่า
บางคนเคยเป็นลูกจ้างโรงแรมปิดตัวไป ถูกมาไม่มีนักท่องเที่ยวกิจการ
อะไรที่เน้นแต่นักท่องเที่ยวตอนเนี้ยจบ จบหมด ใช่ โอ้แน่ก็อาจ จบหมด นักท่องเที่ยวมาไม่ได้ อ่าฮะ
จะเป็นทุนตั้งต้นเริ่มใหม่ เยอะแยะ ขายของออนไลน์อย่างนี้เหรอ

ละร้อยสองร้อยห้าสิบบาทอะไรอย่างนี้มาแล้วก็มาขายออนไลน์
ปีวัวต้องมานั่งฉันอ่านเรื่องวัว เอ้าเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องคุณมดนะคะ
คือวัวบ้าเป็นวัวในตำนาน

วัวตัวนี้มีขวัญอยู่ที่อวัยวะเพศ
ปกติมันจะมีอยู่ที่ศีรษะที่หัวนะ
ขวัญวัวขวัญอยู่ที่อวัยวะเพศเนี่ย
เพราะฉะนั้นเมื่อขวัญไปอยู่ที่อวัยวะเพศ

ตัวนี้มีมูลค่าสองล้านบาทยายแพทย์

แค่ขวัญย้ายไปอยู่ผิดที่แค่นั้นเอง

เกือบซื้อเบ้นมือสองได้เลยอะ

แล้วขายได้ด้วยนะไม่ใช่มีแต่มูลค่านะฮะ

สดสดลูกเพชร

เมืองวัวเนาะใช่ไหมคงเป็นวัวพันธุ์สูง

ขวัญเรียกทรัพย์ขวัญนี่จะทำให้มีลูกดก
คือมันเป็นเรื่องฮือฮาที่วันนี้คนฉันยังต้องเอามาอ่าน
เราไม่รู้เราจะมองอะไรตรงไหนเลย
เกตได้ยังไงว่าเป็นขวัญน่ะ เนี่ยตากล้อง
ฉันอ่านเรื่องวัวตากล้องพร้อมใจกันหัวเราะเพื่ออะไรกันก่อน
ก็คือเราก็ไม่รู้เราจะมองตรงไหนกันแน่คุณแม่
ถึงยุคที่ฉันจะต้องมาดูอวัยวะเพศวัวแล้ว ชี้ดูนี่ไงนี่ไง

สุดพญาเขาเรียกว่าเป็นพญาวัวน้อง
สายพันธุ์หายากในรอบหลายสิบปีเนี่ยชื่อเจ้าครอปบ้า

จุดเด่นคือมีขวัญสองจุดข้างอวัยวะเพศ
เข้าตามตำราสุดยอดพญาวัวให้ลูกดกคุณเอ๋ย
ทำให้พันธุ์ตำรวจเอกสรวิทย์นะฮะมาอินผู้อดีตผู้กำกับสืบสวนกองบังคับการ

เขายอมซื้อเลยนะซื้อเจ้าคอปร่าสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยจากเจ้าของเดิม
เจ้าของเดิมเนี่ยเป็นเจ้าของฟาร์มฟ้าหลังฝนฟาร์ม
ชื่อฟ้าหลังฝนฟาร์มชื่อนางดวงดาวเนี่ยนะฮะพิมพ์ขุนทศเนี่ยในราคาสองล้านบาท
ตำรวจเป็นคนไปซื้อเขาบอกเพราะอะไรเพราะเขาเชื่อว่าเขาจะไปตั้งศูนย์
เพราะน้ำเชื้อโคพันธุ์ดี เพื่ออะไรเพื่อที่จะเผยแพร่เนี่ยให้สู่เกษตรกร อ๋อ
ผู้ที่เลี้ยงวัวไทยทั่วประเทศไทย ทางด้านผู้ที่ซื้อไปในราคาสองล้านบาท
หนึ่งสี่ล้านกว่าหมดใช่แต่ถ้ามือสองได้ สองล้านได้ สองล้าน ไปซื้ออะไปซื้อเอออีซูซุได้อะ
นี่ช่วงนี้ชอบอีซูซู มีเซเว่นมีเซเว่น ซื้ออีซูซุ ซื้อมอไซค์มือหนึ่งได้สอง นะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกสรวิทย์เนี่ยก็เปิดเผยว่าไงรู้ไหมถือเป็นเรื่องที่ดี
ที่สามารถนำ สายพันธุ์โคเจ้าครอปบ้า สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยกลับคืนสู่ชุมชน

ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น เพราะว่าทรงเขาดีมากอะไม่ว่าจะเป็นแบบรูปทรงหรือว่าการยืน
หรือว่าดูจากลักษณะแล้วเนี่ยมันเหมือนกับเป็นวัวพ่อพันธุ์แบบว่า

บัวไทยเหรอ อันนี้คือบัวท้องถิ่น
มันเป็นวัวท้องถิ่นซึ่งเขาบอกจริงแล้วเนี่ย
ที่เขายอมหนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยอยากให้ไอ้เจ้าครอปป้าสองพัน
กลับคืนมาสู่ชุมชนตำบลนาฝ่าย

ซึ่งเป็นต้นกำเนิดฮะ

ซึ่งหลังจากนี้ก็จะเป็นไปความตั้งใจของตัวเองนี่แหละ
ที่จะให้สรวิทย์ฟาร์มเป็นเปิดดำเนินการ

เพื่อให้เป็นศูนย์เรียนรู้ส่งเสริมอาชีพในการเลี้ยงโคกระบือ

ให้กับคนในชุมชนเนี่ยมีอาชีพ
สำหรับเจ้าคอปป้าสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะฮะ

เป็นวัวที่โครงร่างใหญ่กว่าพันธุ์อื่น
เป็นพันธุ์ผสมมาแล้ว นี่ดูดิตัวเบลอเบอร์เถอะ

เมื่อนำน้ำเชื้อมาผสมกับแม่สายพันธุ์

ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ให้เนื้อมาก
ทุกวันนี้เขาบอกเนื้อวัวประเทศไทยของเราเนี่ย

ตอนนี้จะได้ลูกผสมที่มีโครงร่างที่ใหญ่

ซึ่งอีกหน่อยถ้าสมมุติเราสามารถเพาะพันกันได้เนื้อวัวกันเนี่ย

ใช่อ่าฮะ เขาว่าอย่างนั้น
จัดกันไป เพราะฉะนั้นตอนนี้ตามฟาร์มก็คือหาขวัญตรงนั้นแล้วนะ
ก้มลงค่ะขวัญแล้วเพราะว่าโอ้
เหลือตัวเมียแล้วตอนนี้

ขวัญเปลี่ยนที่ก็ได้ตังค์แล้ว

แต่ก่อนบ้านเป็นแขกไง
แขกส่วนใหญ่ทำอาชีพวัว

ก็คือทำเกี่ยวกับ แล้วตอนนี้ยังทำอยู่ไหม?
ไม่ได้ทำแล้วคือพอหมดคุณปู่
ก็ทุกคนก็เหมือนสายมันขาดตรงนั้นไป

มาเรื่องนี้ดีกว่าดราม่าสนั่นเลย

คืออะไรที่เพราะเหมือนเรามีโซเชียลเนอะเรา มีสื่อในมือ ถูก

เราก็ ต่างคนต่างความรู้สึก
แต่อันนี้มันก็มองได้หลายมุม

การ์ตูนญี่ปุ่นที่รู้จักเพราะว่าที่บ้านมีเสื้อคุม

หลานใส่ไง นี่ก็คืออยากจะให้เห็นเสื้อคลุม อ่า
ที่คุณผู้ชมเห็นนี่เห็นเสื้อคุมตัวสีส้มนี้ไหมคะ

หนึ่งในนั้นคือใครรู้ไหม พี่มายูไง ที่ ที่ใส่ถ่ายพี่มายูใส่นั่นแหละก็คือ ใคร อ๋ อ อ๋อมา รู้
เป็นเสื้อคลุมดาบพิฆาตพิฆาตอสูรที่ตอนนี้ เด็กใส่แต่ประเด็นนี่ไง สวยดีเลย
เห็นไหมพี่ยูมาเลย พี่ยู มีครบเลย อ่าฮะอ๋อ
ตอนนี้เด็กฮิตมาก อ่าฮะ เด็กฮิตมากแล้วปรากฏว่าเขาใส่ไปโรงเรียน อืม
ปรากฏมีโรงเรียนโรงเรียนนึง นี่ค่ะมีไหมนี่นี่น้องมีลายนี้ ว่า
ตัวนี้เลย สีส้มนี่เลย นี่สองตัว ไป โรงเรียน สีอะไร อ่า ครับอ๋อก็มีเด็กใส่ไป โรงเรียน
แต่ไม่ใช่มายูนะ มายูเขาใส่ถ่ายเล่นเฉย มาไม่ไม่ไม่ใช่ คืออย่างนี้ค่ะ คือตอนเนี้ยมันมีผู้ปกครอง
เขาแคปให้ดูเกี่ยวกับข้อความที่โรงเรียนส่งมา
เขาส่งมาอย่างนี้ว่า เรียนผู้ปกครองทุกท่าน
เด็กคนไหนที่ใส่เสื้อคลุมดาบพิฆาตอสูรมาที่โรงเรียนตอนนี้ ห้ามใส่มาแล้วนะครับ ครับ
ถ้าฝ่ายปกครองเห็นจะโดนยึด เพราะทางฝ่ายปกครองมองว่าเป็นเสื้อแฟชั่น อืม อ่า
ไม่ใช่เสื้อคุมกันหนาวเด็กป๓โดนฝ่ายปกครองยึดไปแล้วนะครับบางคน
ทีนี้คุณพ่อคุณแม่นี่ไงเรียนผู้ปกครองทุกท่านเขาก็เอาอันนี้ ลงเฟซบุ๊คเขา
ลงเฟซบุ๊คเขาว่าเนี่ยมันมีอย่างเงี้ยทุกคนเห็นว่ายังไง รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้าง
นะฮะเม้นต์มาว่าไง มีทั้งสองฝั่งฝั่งหนึ่งก็คือเอ้ยปิดกั้นความแบบจินตนาการของเด็กหรือเปล่า
เด็กเขาชอบเขารักของเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะใส่ไปโรงเรียน
เด็กปสาม เด็กปสามเขาอยากไปโรงเรียนแต่บางกลุ่มก็บอกว่า คือก็เข้าใจว่ามันเป็นแฟชั่นจริงๆแหละ
อ่า อ่าฮะ มันไม่ใช่เสื้อคลุมกันหนาว ทีนี้มันมีคำว่าเครื่องแบบ
อืม ที่อยากจะ ที่ที่จะต้องใส่เพื่อที่จะให้ทุกคนมีอยู่ในแบบเดียวกัน
ก็เลยเรียกว่าถูกต้องก็เลยเรียกว่าเครื่องแบบ
งั้นอะถ้าคนนี้ฉันบอกว่าฉันชอบดาบพิฆาตอสูร
ฉันใส่เกิดแพทย์บอกว่าอ่าฉันชอบแบ็คพิ้ง อืม
ฉันใส่เสื้อคลุมแบ็คพิงได้ไหม มันก็จะ อ๋อโอเค
มันก็เป็นจินตนาการของเด็กอะ แต่มันก็จะไม่เป็น ไม่เป็นระเบียบ
ระเบียบมันก็จะกลายเป็นแฟชั่น แฟชั่นโรงเรียนก็จะคละ
แฟชั่นไปเลย เด็กก็จะมีอยู่ในกฎระเบียบเดียวกัน ใช่
นี่ไงมันเป็นปัญหาโลกแตกมาก จำได้ไหมพี่ชาวอืมถูก ต้อง
ปัญหาโลกแตกคือก็ไปเรียนสิจะแต่งตัวอะไรก็ไปเรียน
อืม อ่า ถูก ขอให้เรียนดีนะโรงเรียน ไม่ต้องปิดกั้น
แต่มันก็มีบางโรงเรียนที่บอกว่าอ้าวมันก็มีโรงเรียนที่แฟชั่น
ใส่ ได้ อ๋อเธอ ก็ไปอยู่โรงเรียนแฟชั่นไหม
พอดีว่าโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนที่อยากให้เด็กทุกคน มีระเบียบเดียว
ระเบียบจะได้ไม่ต้องมาแข่งว่าเอาตรงบางทีอะ
มันก็เป็นนะที่ต้องซื้อก็เพราะเพื่อนใส่
มันเป็นเด็กวัยรุ่นเหมือนเด็กที่แบบ แล้วก็กลับมาบอกที่บ้านหลาน
อยากได้ อ่า เราก็ต้องกดสั่ง อืมเพราะว่ากลัวไม่เหมือนเพื่อน
เพราะเพื่อนมีเราก็อยากมีด้วย โรงเรียนก็เลยอาจจะตัดปัญหาตรงนี้หรือเปล่าว่า
อ่าฮะ อืม อ่า ไม่ต้องก็ใส่ให้เหมือนกันมันจะได้ไม่ต้องมีแบบว่า
เหลื่อมล้ำว่าเธอใส่ฉันใส่เพื่อนใส่แล้วฉันก็ต้องหาซื้อมาใส่
เด็กบางคน เขาก็ไม่ได้มีงบ เอ้า ไม่มีงบประมาณที่จะซื้อ
เออก็จริงว่ะ จริง เพื่อนจ่าย แล้ว เศรษฐกิจอย่างเงี้ยเดี๋ยวเด็กงงงแง แต่แต่เพื่อนจ่ายอะ แม่ อ่า
ถูกแล้วไม่ไปเรียนด้วยนะถ้าไม่ใส่ปุ๊บ มีใช่ไหม มี ครูเขาก็เลยตัดสินใจว่าที่ จริง
เออก็ใส่เป็นชุดนักเรียนละกัน เดี๋ยวเอาอย่างนี้ไหม อ่าฮะ
มีห้าวันมันก็มีวันพละ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ อ่าฮะ อืม
หนดไปเลยไหม วันศุกร์ ใช่ อะเดือนนี้สมมติให้ใส่ ขอเป็นวันศุกร์วันเดียว ก่อนโรงเรียนปิด ก็เป็นวันนั้นใส่แฟชั่นได้
ถ้าใส่แล้วลูกฉันตั้งใจเรียนฉันก็อยากให้ลูกฉันใส่

แต่พี่เช้าเข้าใจไหมว่าเดี๋ยวดาบพิฆาตอสูรอะ

ก็จะมีมาอีกมันก็จะต้องแบบเหมือนสิ้นเปลือง

นะครับอะมันก็เหมือนที่แพทย์บอกปัญหารถ

สมมุติลูกเราใส่แล้วเด็กลูกคนอื่นเขาไม่ได้ใส่
พ่อแม่เขาไม่มีเงินมันจะเป็นเรื่องกันอีก

เจอมาแล้วไงถึงได้พูดว่าเออ เป็นกฎ ทำไม หล่อนเคยเจอ
โหเลสซิ่ง เลสซิ่งสะเทือน ใส่เพื่อนเรียนอินเตอร์เนาะ

คือเขามีเครื่องแบบ แต่ความเป็นอินเตอร์ อ่า
ก็คือเขาไม่ได้มีกระเป๋าประจำโรงเรียน
โรงเรียนพูดตรงรัฐบาลก็จะบางคนก็ถือกระเป๋าดำ
กระเป๋าจาขอบอะไรแล้วก็มีเป้ต้องเป็นเป้โรงเรียนถูกไหม
มันตัดปัญหาตรงนั้นแต่พอมันเป็นตรงเนี้ย
กระติกน้ำเพื่อนสวยมาก

แล้วพิมพ์ไปพูดกับครูให้แม่ซื้อให้
อีกวันหนึ่งเจออะไรเขามีกระเป๋าสวยมากเป็นกระเป๋าลาก
ก็บอกว่าของเรามันดูดดีลูก
ต้องคิดทุกวันว่าจะคุยอะไรกับมันทุกวัน
เจอมาแล้วกระเป๋าลากไอ้นี่ที่เป็นรถรถแข่ง
แม่ทำไมของผมเป็นเป้
ก็เด็กจะเอาเป้ตั้งแต่แรก
ก็บอกเออน่าจะเอารถเข็นก็ซื้อให้ตั้งแต่แรกแล้ว แกไม่เก็บ

แล้วล่าสุดได้ได้กระเป๋าลากไหม

ที่เขาเข้าใจน้องใช่ไหมน้องก็ต้องมานั่ง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยปัญหา อยู่อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ไง อ่า อ่า
พออีกวันหนึ่งเพื่อนมีดินสอสี อืม
สามสิบหกแท่ง มีสิบสองแท่งไม่พอแล้วว่ะ จะต้องมีบ้าง โอ้
เปลี่ยนเรียน เปลี่ยนเรียน เข้าใจป่ะ

ไม่ตามใจเลสซิ่งเหรอ ตามใจ พี่เชาจะ
กูต้องทำงานหนักขนาดไหน เห็น

ตอนนี้ที่แบบตำรวจไปแอบไปถ่ายคลิปนางไงแหละ
ตำรวจน่ะเข้าห้องน้ำผู้หญิงเนี่ยเขาบอกเขาเข้าห้องน้ำผิด
แต่น้องเขาบอกว่าเฮ้ยไปแอบถ่ายเขาทำไม
ไปแอบถ่ายคลิปเขาทำไมเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ ช่วงหน้าฮะ
เอาละฮะแน่นอนวันนี้ก็มีข่าว

หมิวเล่าสิเหตุการณ์ที่หมิวเจอมันเป็นยังไง เออเดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวหมิวขอหาที่ที่มันสว่าง แล้ว โอเค ถ้างั้นเดี๋ยว
พี่จะอ่านข่าวไปก่อน คือเขาเนี่ยได้ไปใช้ห้องน้ำนะครับ อ่าฮะ

เกิดอะไรขึ้นน้อง ก็คือวันนั้นน่ะวันที่หกใช่ไหมคะ
แล้วทีเนี้ยหมิวก็โอเคอยากจะแวะเข้าห้องน้ำก่อน

แต่ช่วงนั้นมันก็เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างดึกแล้วอะค่ะ
แล้วก็ตอนวันนั้นมันก็คือมีสถานการณ์ผู้ชุมนุมอยู่ด้วยอะไรอย่าง เงี้ย อืมอืม อืม

เราก็ต้องเซฟตัวเองด้วยนะคะ
เพราะว่า ตอนนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ดึกแล้ว

เสร็จปุ๊บทีเนี้ยหมิวก็มาจอดรถที่ปั๊มนี้

ข้าง โดยที่ยังไม่มีใครลงจากรถ อ่าฮะ

อุ๊ย เอ้ยทำไมไม่ลงจากรถสักทีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ เราก็เลยรู้สึกว่า เอ้ยด้วยสัญชาตญาณเราคือมันไม่ไม่ปลอดภัย
ก็เลยตัดสินใจหยิบมีดไปแล้วก็เดินไปเข้าห้องน้ำ ไม่

ปกติเข้าห้องน้ำเราก็ทำธุระของเราโดยที่

แต่ทำไมวันนั้นหมิวสนใจรถคันที่มาจอด

เพราะว่าจริงๆที่รถที่จอดข้างๆเนี่ยค่ะ
เป็นช่วงที่ดึกแล้วด้วยมั้งคะ เราก็เลยรู้สึกว่าต้องต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อน มันดึกแล้วประมาณ

เจอเจอแล้ว ตำรวจเขาบอกว่าโอเคหนึ่งแหละเขาเข้าห้องน้ำผิดถูกต้องไหมคะ

สองเขาบอกเขาเบลอยังไงลูกหนูไปคุยเขามายังไง เขาบอกว่าเออเขานอนน้อยเพราะว่าเขาอะเพิ่งเข้าเวรเออ
ออกเวรมาตอนสี่ทุ่มมันก็ต้องเข้าเวรมาต่อต่อตอนตีห้าของเช้าวันนั้นเช้าวันที่หก
แล้วก็ทำงานยาวมาจนถึงห้าทุ่มวันนั้นนะคะแล้วด้วยความที่เหมือนเขาเบลอเขาก็เข้าห้องน้ำไปแล้วพอเจอหมิว เสียงดังใส่เขา
แล้วก็ถือมีดมาใส่เขาแล้วเขาก็เลย รู้สึกว่าเขาก็เลยลนแล้วก็ เลยต้องรีบขับรถออกไปโดยที่ไม่ได้อธิบายอะไร อืม อืม อ๋อ
โอเค ใช่พี่ก็เลยถาม ว่าแล้วทำไมทำไมน้องถึงต้องต้องลนจนถึงขนาดที่ต้องต้องปล่อยให้มันเกิดเรื่องก่อนแล้วถึงค่อยบอกผู้บังคับบัญชาเหรอ อืม
เขาก็แบบผมขอโทษจริงๆครับเขาก็พูดแค่เนี้ยค่ะ อ่า นะฮะอ่าฮะ ตอนนี้ก็ได้เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับหมิวฮะ
เอ่อเรื่องต้นนะคะเขาก็บอกเจตนาแสดงเจตนาชัดเจนว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจริงจริงซึ่งหมิ๋วก็บอกว่าถ้าถ้าไม่ได้ตั้งใจแบบนี้เนี้ยก็คือให้ออกมาแสดงเจตนาของตัวเองให้กับสื่อของชนได้ทราบว่าถ้าเขาไม่ได้ตั้งใจจริงจริงหมิ๋วก็คิดว่าสังคมควรจะต้องได้รับรู้ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจแต่ถ้าเกิดเข
จะไม่สามารถชี้นำไปได้ว่าเขากระทำอนาจารย์เพราะว่าเขาไม่ได้ยกมือถือขึ้นมาถ่ายแล้วก็เขาไม่ได้ชะโงกหน้าเข้ามาดูครับเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าวันที่หมิวเห็นคือเขาหมิวเห็นครึ่งหน้าเขาที่ที่มันพ้นขอบกำแพงออกมาค่ะแล้วมิวก็รีบหิวก็เลยรีบโวยวายแล้วก็วิ่งตามออกไปเลยซึ่งด้วย

คุณผู้ชมครับเป็นอีกหนึ่งคู่มิตรเต่ามิตรภาพพี่น้อง ที่สนิทกันมากระหว่างพี่หนุ่ม มิตรเต่ามิตรภาพ
มิตรภาพของตัวเองกับพี่หนุ่มกรรชัยอะถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปฮะ พี่เป็นคนตั้งกฎว่าเวลาทะเลาะกันเนี่ยถ้ามีตีกันพี่หนุ่มจะต้องเป็นคนจ่ายพี่

อ่านไปคุณกัญชัยว่าอย่างไรฮะ

ก็คืออู้ กินแรง เพื่อนอ่านไปคุณกัญชัยว่ายังไง

คุณกัญชัยว่ายังไงอืมอืม คือเราโกรธมาก

งอนงอนปุ๊บนี่รัศมีมานี่โอนเลย ก็โทรศัพท์พังก็ต้องซื้อไงถ้างั้นก็ไม่ไม่ทำงาน อ่าฮะแม่ไม่น่า
ขอบคุณแป๊ปด้วยค่ะครับคุณแป๊ปครับผมคุณน้องคับพวกเราสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีค่ะโอ้ยินดี สวัสดีครับ ครับผมขอบคุณน้องแพทด้วยครับสวัสดี